มีคุณลุงท่านหนึ่งคุณผู้ชมไอเดียดีมาก
คือเขาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา
คุณผู้ชมค่ะมันจะพิสูจน์ได้ว่า
จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างไรไปชมกันดีกว่าค่ะ
นี่เลยค่ะคุณดูให้ดีมันคือขวดน้ำ
ที่ทาสีเหลืองตรงก้นขวด
แล้วก็นำไปประดับกับกิ่งไม้ลักษณะนี้
คุณลุงก็จะไปทำอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังกัน
ผู้ที่มีไอเดียนี้ก็คือนายประกอบลืมไม่มิตรหรือลุงเบือนะคะ

เป็นคนที่นำเอาเศษวัสดุเหลือใช้นี้นะคะ
ประดิษฐ์เป็นสิ่งของที่เอาไปสร้างประโยชน์ได้
นั่นก็คือนี่เลยค่ะอุปกรณ์สะท้อนแสง
เพื่อเป็นการสร้างจุดสังเกตให้กับคนที่ขับรถสัญจรไปมา

อยู่บริเวณทางโค้งข้างถนนเส้นทางหลวงชนบท
หมายเลขสรสามศูนย์ศูนย์ห้า หมู่ สิบสาม ตำบลเทนมี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

นี่นะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็จะสังเกตเห็น
เหมือนกิ่งไม้แล้วก็มีสีเหลืองสีส้มอะไรนี่แหละ

โดยเฉพาะกลางวันเนี่ยเห็นชัด

กลางคืนก็จะเป็นแสงสะท้อนจากไฟที่มากระทบใช่ไหมคะ

เลยทำให้บริเวณนี้ลดอุบัติเหตุไปได้เยอะเลย
คือถ้าให้เดานะบริเวณนี้เนี่ยน่าจะมืดตึ๊ดตือเลยแหละ

เพราะฉะนั้นพอมาทำเจ้าเสาไม้ที่มันมีลักษณะว่าสะท้อนแสงแบบนี้

คุณลุงเขาบอกไงว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ

แต่พอเอาอุปกรณ์นี้มาติดตั้งไว้
โอ้โหคุณอุบัติเหตุไม่เกิดขึ้นอีกเลย

เบือเลยคิดว่าได้กำลังใจแล้วก็เห็นว่ามันมีประสิทธิภาพจริง
โค้งอื่นนะถ้ามีปัญหาแบบนี้หรือว่าถ้ามีความเสี่ยงคุณลุงก็จะไปทำอีก

บอกคุณลุงลุงเบื่อช่วยไปทำให้หน่อย

ว่าลุงอยู่สุรินทร์นะถ้าไปไกลก็อาจจะเอาไอเดียไปใช้ทำต่อได้
คือบางทีต้องยอมรับนะบางทีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอาจจะมีบางส่วนบางจุดที่ยังไม่สามารถเข้าไปถึง
หรือว่าอาจจะยังต้องรองบประมาณจากทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ย
เขาเซ็นลงมาก่อนถึงจะทำไฟอะไรขึ้นมาต้องรอนิดนึง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราประชาชนถ้าช่วยกันนะ บางจุดบางอย่างที่เราสามารถทำได้ก็ ช่วยกันให้การสัญจรผ่านไปผ่านมามันสะดวกปลอดภัยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ค่ะ ค่ะ